สรุปลูกเสือจริงป่ะครับท่าน
การแสดงออกมันเข้าไปในโรงเรียนมัธยมแล้วเป็นเป็นห่วงอะไรบ้างไหมคะ

เด็กๆกันนะ
ท่านรองค่ะเอาเอา เอาหน้ากากออกไหมต้อง ต้องมีคน

หลายที่หลายอะไร
ก็ขึ้นอยู่กับคนที่สนับสนุนนั่นนะ ลองคิดดูให้ดีนะ ท่านรองคะขอความชัดเจนนิดนึง
ท่านรองบอกว่ามองว่าเด็กที่ชูสามนิ้วเนี่ยเป็นเป็นแค่ลูกเสือ
ก็ จากจาก
จะแก้ไขไหมคะว่าว่าไม่ใช่ลูกเสือหรือว่าเป็นลูกเสือ
ที่เรา โดนปากแตกเขาไม่ได้พูดออกไป
ระวังรถจ้าระวังรถจ้า
ระวังไว้นะจ๊ะเดี๋ยวรถถูกจ้า

ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยคืออนาคตของประเทศครับ
ถ้าหากน้องเหล่านี้เนี่ยสามารถ นำทักษะที่ตัวเองมี

อันนั้นน่าจะเป็นประโยชน์โดยตรงกับการพัฒนาประเทศไทย
ถ้าหากว่าทุกคนมองว่าต้องมามีส่วนร่วมในการเมืองนะครับ

อันนั้นก็จะเป็นการสร้างปัญหาของของประเทศในอนาคต